ข้ามฝั่งมาสปลาวคุณผู้ชมนะคะ ตามติดพี่มดดำกับพี่อ้ำอธิชาติไปวัดร้างแห่งนี้
บอกเลยนะคะเขาบอกว่ามีสายยานเกี่ยวกับพญา
แต่ถ้าพูดถึงสายมูตัวพ่อต้องยกให้พี่อ้ำอธิชาตินะคะ
คนสนิทพี่มดดำที่ตะเวนทำบุญทั้งในและนอกประเทศค่ะ
ล่าสุดค่ะทริปนี้พี่อ้ำโผล่ไปเซอร์ไพรส์พี่มดดำด้วยนะคะ
ทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์นี่แหละค่ะ
ด้วยการชวนทีมงานจากเมืองไทยร่วมทำบุญทอดผ้าป่า
เพื่อนำเงินไปบูรณาวัดที่สปลาว

มีชาวไทยชาวลาวมารวมตัวกันค่ะ
นั่นก็คือวัดร้างริมแม่น้ำโขงตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
คือระหว่างที่เรานำเสนอภาพไปจะได้เสียงจักรจันทร์ดังนะคะ

แล้วที่เขาล้อมเอาไว้คุณผู้ชมมันเป็นที่ราชการ
แล้วก็ถัดออกมาเนี่ยค่ะมันจะเป็นริมแม่น้ำโขงเลย
นี่คือสถูปเจดีเก่าคุณผู้ชมนะคะ
ร้างแห่งนี้สร้างมาพันกว่าปีค่ะ
และอยู่ในบริเวณของหน่วยงานราชการค่ะ
ดังนั้นประชาชนทั่วไปจะเข้าไม่ได้ค่ะ
แต่เมื่อปีที่แล้วเจ้าอาวาสพาพี่อ้ำอธิชาติมาที่นี่
ตอนนั้นยังมีแค่ซากปรักหักพังเจดีเก่า
กับบ่อน้ำเล็กสองบ่อที่อยู่ข้างพระประธานค่ะ
แล้วประจวบเหมาะช่วงนั้นพี่มดดำไปทำรายการน่ะนะคะ

ปรากฏว่ามดดำเดินเข้ามาปุ๊บสัมผัสได้

ว่าสื่อได้ถึงพ่อปู่พญานาคค่ะ
ซึ่งทันทีที่พี่มดดำมาถึงก็ได้กราบนะ
แล้วก็บอกว่าถ้าท่านมีจริง
ขอให้สิ่งที่ขอเอาไว้มันสมพรปรารถนา
นั่นก็คือการสร้างสาราครอบกับสถูปเจดีเก่า
เนี่ยค่ะเพราะว่าไม่อยากให้มันล้มไปกว่านี้ค่ะ
แล้วปรากฏไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมนะคะ
ปรากฏว่าพูดไปเสร็จปุ๊บได้เงินแสนกว่าบาทเลย

ซึ่งทำที่สปลาวจากที่เคยติดขัด
กลับดีวันดีคืนอันนี้คือเคล็ดลับเลย
คือไหว้เสร็จปุ๊บก็คือเอาน้ำกรวดลงไป
ตรงบ่อพญานาคด้านข้าง บ่อพญานาค
แล้วระหว่างนั้นก็สวดมนต์คุณผู้ชมนะคะ

โดยในวันที่ทีมงานไปเนี่ยค่ะไปถึงวัดร้างก็
ร่วมกันทำบุญด้วยฟังให้ดีค่ะยอดเงินทั้งหมดนะคะก็คือ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะก็คือนำไปสร้างเป็นห้องน้ำภายในวัดด้วยเอาเป็นว่าไปฟังเสียงพี่อ้ำเล่าเรื่องเหลือเชื่อที่วัดร้างริมแม่น้ำโขงแห่งนี้กันหน่อยค่ะ วัดเนี้ยจริงๆที่มาที่ไปคือน่าจะเก่าแก่หลายร้อยปีเกือบพันปี
พอมาเข้าเสร็จปุ๊บนางก็นิ่งเลยจากที่นางโวยวายนางร้อนๆอยู่
ก็หยุดเลยทุกอย่าง แล้วเขาก็บอกว่า
ฉันชอบวัดนี้ฉันรู้สึกว่าวัดเนี้ยพลังงานดี
ทางทีมรายการคชพาก็ได้รวบรวมเงินกันก้อนหนึ่ง
เป็นผ้าป่า นะครับ ค่ะเป็นผ้าป่า

จะได้เห็นเวลาคนมีทุกข์จากการขับถ่ายเนี่ยเราก็อยากจะปล่อย

ดังจริง ๆ เสียงจักรจันทร์ คือธรรมชาติมากแล้วบริเวณนั้นมีต้นไม้หลากหลายมากเลยนะ
แล้วก็เขาเพิ่งเปิดปรากฏว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพอเขารู้นะเขามากราบไหว้ขอพร
แล้วก็อย่างที่เรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่วันแรกนะคะเราก็ได้มีโอกาสจุดทูบ
อันนี้ขออนุญาตแล้วนะเป็นตัวเลขนั่นแหละค่ะ
เก้าสี่สี่ เก้าสี่สี่ เมื่อสักครู่เนี้ยป้ายทะเบียนรถหกสี่เลขหกกระดกเป็นเก้าได้
อ่าไม่รู้แหละนะคุณผู้ชมค่ะ